ที่จังหวัดบุรีรำค่ะตำรวจตามไปรวบตัวมาได้นะคะ
ฟังแล้วเศร้าอะยังเป็นเยาวชนอยู่เลย

เขาตั้งแก๊งค่ะไปขโมยเงินโรงเรียนนะคะ
ในช่วงที่โรงเรียนเขาปิดเพราะ
โควิดระบาดค่ะคุณผู้ชมแล้วได้เงินเหรียญไป
สักประมาณสี่พันบาทตำรวจไปตามรวบตัวมาได้
รู้ไหมคะว่าเขาสารภาพว่าอะไรที่ต้องขโมยแบบนี้
เอาเงินไปเติมเกมออนไลน์ ติดเกม โอ้ติดเกม
แล้วเนี่ยค่ะเอาเงินไปเติมเกมออนไลน์ไปใช้จ่ายส่วนตัว
บ้างก็เก็บไว้ที่ตัวก็เป็นของกลางเลยค่ะ
เยาวชนกลุ่มนี้ค่ะถูกจับกลุ่มขณะที่นั่งเล่นเกมอยู่ที่บ้าน
หลังจากที่ไปก่อเหตุค่ะใช้อุปกรณ์งัดขโมยเงินออมของเด็กนักเรียน
คือจุดเกิดเหตุเนี่ยโรงเรียนบ้านสองพี่น้องตำบลสะดาวอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำนะคะ
โรงเรียนแห่งนี้เขามีโครงการคือให้เด็กออมเงินไง
แล้วก็จะเก็บไว้ในลิ้นชักเศษเหรียญของเด็กที่เขาเอามาฝากกันนะฮะ
เด็กกลุ่มนี้ไปใช้อุปกรณ์งัดลิ้นชักแล้วก็เอาเงินเหรียญของน้อง
ที่เขาตั้งใจออมไปประมาณสี่พันบาทนะคะ
สอบปากคำเยาวชนทั้งสามคนให้การบอกว่าได้ร่วมกันงัดขโมยเงินในโรงเรียนจริง
ส่วนเงินที่ขโมยไปก็นำไปเติมเกมออนไลน์ในโทรศัพท์มือถือ
เพราะว่าติดเกมมากแต่ไม่มีเงินเล่นก็เลยต้องไปหาเงินด้วยวิธีนี้เนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นวิธีที่ผิดนะน้องนะหมดอนาคตนะคะ
น้องหนูที่ดูอยู่อย่าเอาเยี่ยงอย่างนะคะ
เด็กกลุ่มนี้เขาบอกว่าชวนกันไปขโมยเงินในโรงเรียน
ส่วนเงินที่เหลือก็จะเอาไปซื้อขนม
ยังเหลือบางส่วนก็ยังไม่ได้ใช้อยู่ในกระเป๋าสะพายนะคะ
ทั้งสามคนก็เป็นสิทธิ์เก่าโรงเรียนแห่งนี้แหละ
อ้างบอกว่าครั้งนี้คุณครูครับคุณตำรวจครับ
ผมก่อเหตุเป็นครั้งแรกแต่ตำรวจบอกว่าไม่เชื่อนะ

ทีนี้เรามีโอกาสไปพูดคุยกับผอโรงเรียนบ้านสองพี่น้อง
คุณสสิธรม่านทองนะคะ
พอบอกว่าช่วงที่โรงเรียนปิดสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
เนื่องจากว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
แต่แม้ว่าโรงเรียนปิดครูก็มาทำงานตามปกตินะคะ
เมื่อวานนี้เป็นวันเปิดเรียนวันแรก
ครูชั้นปหกเข้าไปในห้องพบว่า
ตู้ลิ้นชักเนี่ยถูกงัดเปิดอ้าซ่าไว้คุณ
แล้วมาทราบว่าเงินออมเด็กมันหายไปทั้งหมดเลยนะคะ
คาดว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดช่วงเสาร์อาทิตย์
เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์แม้ว่าปิดโควิดใช่ไหม
แต่ครูมาทำงานปกติมันไม่ได้มีอะไรผิดปกติ
เบื้องต้นได้ประสานผู้ปกครองของน้องทั้งสามคนมาเซ็นรับทราบแล้วนำตัวเด็กเนี่ยส่งสารเด็กและเยาวชนทำตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป